รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
สายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์

ไม่เอากดลงไปบริหารก้นจะได้ firm

ถ้าใจเราเนี่ย สู้

เมื่อกี้พี่สอนว่าไงห้ามเล่นโยคะที่นี่ไม่ใช่คลาสโยคะ
ถ้าจะไปคลาสโยคะไปที่อื่นไม่ใช่ที่นี่
กี้ได้ฟังหรือเปล่าฮะ
ว

เบอร์แปดห้ามโยกพี่ให้โยกแค่แขน
ยกแค่แขนเท่านั้นมันจะหนักขึ้นถูกต้องค่ะ
ก็คุยกับแครอททุกวันบอกว่าเขาก็อยากกลับมาอะไรเงี้ย
เรามีชนะแล้วก็อยากจะชนะ
อยากจะเอาแครอทกลับมาให้ได้อะ
สวยแต่ไม่มีแรงสวยแต่อ่อนแอสวยอดอาหารสวยไปเพื่ออะไร

นี่เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วนะครับสำหรับ สิบสี่ สาวงามของเรา
นั่นก็หมายความว่าทั้งกิจกรรมและภารกิจจะต้องเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน
และตอนนี้ผมก็อยู่กับ สิบสี่ สาวงามแล้วครับ

สดใสและดูดีขึ้นทุกสัปดาห์เลยนะครับ
แต่หนึ่งใน สิบสี่ สาวงามคงต้องบอกว่าเรามีแกะขาวยืนหนึ่งท่าน
นั่นก็คือน้องแครอทนั่นเองนะครับ
สาเหตุที่น้องแครอทจะต้องใส่เสื้อสีขาวในสัปดาห์นี้
นั่นก็เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วกับภารกิจของเธอนี่
เธอทำคะแนนได้น้อยที่สุด
และตอนนี้เธอก็เลยถูกแขวนอยู่นั่นเอง
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้

แต่คณะกรรมการไม่สามารถตัดสินและให้คะแนนได้

ถ้าคุณตั้งใจคุณพยายามคุณมุ่งมั่น
ไม่แน่เพื่อนของคุณอาจจะเลือกคุณกลับเข้าไปร่วมภารกิจกับอีก สิบสี่ สาวงามก็ได้
และนั่นก็หมายความว่ายังมีพื้นที่ให้กับสาวๆที่เหลือ
ถ้าคุณพลาด ถ้าคุณเผลอ ถ้าคุณปล่อย
เชิญพบกับคุณเนยหน้าไทยเล็กบำรุงครับ

ดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง สูง สวย ฟิตด้วยใช่ไหม
เพราะว่าสาวสวยนี่มันต้องมาจากภายในมันต้องเขาเรียกว่าดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองอย่างสม่ำเสมอถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่พีเคค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะน้องๆแล้วนะคะ ยิ่งเราเลือกเดินบนเส้นทางนางงามแล้วด้วยแล้วก็ เราจะต้องดูแลหน้าตาและรูปร่างของเราเนี่ยเป็นพิเศษและให้ดีที่สุดด้วยค่ะ อืม

เราจะไปทำกิจกรรมนอกสถานที่กันที่เขาเขียวชลบุรีค่ะ
อยากไปมานานแล้ว ไปกันเลย
คุณไม่ได้ไปค่ะ คุณอยู่กรุงเทพค่ะ จะ
แล้วจะให้ทำอะไรที่เนี่ย แล้วใครจะดูแล สิบสี่ สิบห้า สาวงามอะ

ก็ได้ ขอให้พวกเธอเดินทางปลอดภัย แต่อย่าลืม
พลาดเมื่อไหร่โดนขยี้แน่ๆ

บ๊ายบาย
อยากจะบอกน้องๆว่าถึงแม้ว่ารูปร่างที่ดีมันจะทำมาด้วยความยากลำบากนะคะ
แต่ว่ามันจะไม่ลำบากเกินไปกว่าความสามารถของเรา
การมีรูปร่างที่ดีนั้นหมายถึงความรับผิดชอบต่อตัวเอง
ถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งนั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็สำเร็จทุกอย่างแน่นอนค่ะ
เข้าสู่สัปดาห์ที่ สาม ความรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนของสาวๆ ก็เริ่มส่งสัญญาณอันตรายขึ้นเรื่อยๆ
ณจุดนี้ทีมงานจำเป็นต้องหากิจกรรมพิเศษมาช่วยละลายพฤติกรรมของสาวๆกลุ่มนี้
เพื่อให้พวกเธออยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในอีกสองสัปดาห์ที่เหลือ
ค่ะชอบออกกำลังกายไหมโบนัสก็ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง
ชอบมากค่ะ แบบว่าชอบออกตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ตอนเด็กนี่จะเป็นนักวิ่งจะวิ่งตลอด ชอบออกกำลังกายทุกอย่างค่ะ ชอบอยู่แล้ว
เอาจริงๆหนูไม่ค่อยชอบเลยนะ หนูรู้สึกว่าหนูเรียนหนักแล้วไง หนูก็เลยขี้เกียจ แต่ถ้าสมมติมีงานจะต้องแบบไปเดินแบบหรือออกมาถ่ายงาน อันนี้หนูจะเริ่มออกก่อนหน้าสองสามวัน
เย้
รู้สึกตื่นเต้นกันบ้างไหมเพราะว่านี่คือป่าเขารำเนาไพรในเขาเขียวขนาดนี้
ตื่นเต้นมาก อากาศดี
อากาศดีใช่ไหม แต่เราคง่ จะไม่ได้มาปิกนิกกันแน่นอน ใช ใช่

ไม่เคยค่ะ คนเดียว ฮะ
ทำไมไม่มีใครยกเลยยกมาก็ได้นะ เล่นอะไรมาเล่น
จะเป็นแนวกีฬามากกว่าค่ะแบบบูบูแบบเทควันโดเตะต่อย อ่า
ออกแนวแบบนั้นนะคะส่วนแบบออกไปแบบปีนเขาทำอะไรเกี่ยวกับอุปได้
มีบ้างมีบ้างแบบนิดหน่อยค่ะ

ยัง ไอ้นี่ก็คิดทำอะไร

โหนตัวมาจากบนภูเขา ใช่
กระโดด หอ กระโดดหอ กระโดดหอ

สิ่งที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยมันจะต้องไม่ธรรมดา

สุดยอดที่สุดในเรื่องของการออกกำลังกาย
เชิญเขามาเลยดีกว่าไหม
วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็คือคุณเมจิอโนมาคุกค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเนยสวัสดีค่ะ
อันดับต้นๆของเมืองไทย แล้วก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามาเมืองไทยมาจากอเมริกาเลยนะคะ
เมื่อกี้คุยกับคุณเนยจอดเครื่องบินไว้หลังเขานี่เอง
เอาละค่ะ มาเจอน้องๆกันขนาดนี้คงต้องขอให้คุณเมจิเนี่ย ช่วยพา น้องๆไปดูรูปร่างหรืออะไรก็ แล้วแต่ อ่าฮะ อือฮึ ได้
แต่เรื่องของน้ำหนักเรื่องของความอ้วนไม่ห่วงเพราะทุกคนหุ่นดีอยู่แล้ว

ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันก็คือในส่วนที่ผู้หญิงเป็น
แน่นอนเป็นทุกคนค่ะ พี่เมจิเองก็เป็น แต่เพียงแต่ว่าเราเป็นแล้วเราแก้ยังไงให้ถูกจุด
และที่สำคัญวันนี้นะคะ แต่งหน้ากันสวยอย่างนี้คุณเนย ค่ะ

แต่พี่คิดว่าอาจจะมีขนตาหลุดกันในระหว่าง mission ที่แม่จิมอบให้
เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่แมทธิวจะมี mission ที่เรียกได้ว่า
ทดสอบร่างกายและจิตใจ อ่าเรามาดูว่าร่างกายแข็งแรงและจิตใจ
พร้อมไปค่ะแต่คือโชคดีเขาเกิดมาเขาเรียกว่ายังเด็กอยู่
เขาวัดกันที่ตอนแก่เวลาผู้หญิงจะหุ่นดีหรือใช้ได้ไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะนางงามเนี่ยก็สวยกันหมดค่ะตอนสาวๆทุกคน
เดี๋ยวขอนับไปอีก ยี่สิบ ปีเดี๋ยวเรามา rerun กันอีกรอบหนึ่งหุ่นไปกันหมดเลย
เพราะว่าอะไรคะมัวแต่อดอาหารไม่ออกกำลังกายชะล่าใจ
เพราะฉะนั้นน้องๆพวกนี้ยังเด็กอยู่ระวังให้ดี
Challenge นี้แครอทจะต้องได้กลับไปแน่นอน
แครอท แน่นอน
มันทำให้ posture ร่างกายหนูกลายเป็นคนยืน

เอาจริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรที่ชมเลยนะคะ
นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผอมเกินไป
เป็นคนเกิดมาเป็นคนค่อนข้างโชคดี
คือเป็นเอวคอดแบบนี้อยู่แล้ว